วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนของทุกปี
ก็เป็นวันที่เราจะต้องมานั่งนึกทบทวนนะคะ
ว่าอะไรเป็นปัญหาเป็นอุปสรรค

อาจจะไม่เป็นไปตามที่คณะราชเขาได้คาดหวังเอาไว้
และตอนนี้เราอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลคอสชนะคะ
ที่กำลังจะนำพาประเทศไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยในอนาคต
แต่ว่ามีหลายอย่างที่ได้รับการแก้ไขไปแล้ว
แต่ว่าบางอย่างอาจจะยังดูไม่ถูกที่ถูกทางสักเท่าไหร่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีค่ะ
เข้าสู่ปีที่ แปดสิบสี่ ที่ประเทศไทย
เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย
และยังเป็นห่วงเวลาเดียวกันกับที่คนไทยทั้งประเทศ
กำลังรอคอยประชาธิปไตยเต็มใบ
จากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ตามคำมั่นสัญญาที่เคยประกาศไว้ว่า
ให้ประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งภายในปี สองพัน
ปัญหาได้รับการแก้ไขผ่านกลไกที่ฉับไว
ทั้งการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญ
รวมถึงการผลักดันให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ

สอดคล้องกับสภาวะปัจจุบันอย่างทันท่วงที
ขณะที่อีกหลายปัญหากลับยังรวมศูนย์อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่ส่วนกลาง
ไม่ได้ผลักดันให้ประชาชนในพื้นที่
เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
สิ่งที่จะเกิดผลกระทบกับพวกเขาอย่างจริงจัง
อ้าวมันไม่ไม่ไม่คล่องตัวจริงๆ
เพราะเวลานี้นะครับการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย
ปัญหาเรื่องน้ำมัน มันมีปัญหาอยู่ที่พื้นที่

ในนี้ถ้าทำงานด้วยระบบราชการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ
ทำยังไงมันก็ไม่ทั่วถึง

ชาวลุ่มน้ำตัวแทนได้คิด งาน
มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนงานด้วย
อุปสรรคสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีประชาธิปไตย
ที่แตกต่างจากประเทศที่เจริญแล้ว
เกิดจากกิเลสตัญหาของคนบางกลุ่ม
แต่เมื่อใดที่ประชาชนได้รับการพัฒนาเรื่องการศึกษา
และเรียนรู้เรื่องประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
ระบบที่ปิดกั้นและหยุดยั้งประชาธิปไตย
จะค่อยๆถูกลดทอนลง
เชื่อว่าคนยุคใหม่เขารู้ว่าเขาจะแก้กันยังไง
เพราะว่าเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของคนรุ่นใหม่
ทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่นิ่งอยู่ไม่ได้
มันจะต้องพัฒนาไปตามธรรมชาติวิสัย
การเมืองของประเทศไทยนั้นมีปัญหามาตลอดครับ
ด้วยคั่วอำนาจเก่านะครับ
การเปลี่ยนแปลงนั้นย่อมเป็นไปได้เสมอ
ที่มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและผู้ไม่เห็นด้วย
แต่ประชาธิปไตยนั้นจะเบ่งบานและเติบโต
ต้นไม้ประชาธิปไตยนั้นจะเติบโตไปในอนาคตครับ
สิ่งที่เป็นปัญหาก็คืออำนาจเก่าที่ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ

ก็คือนอกจากการต้องพัฒนาด้านการศึกษาแล้ว
ยังจำเป็นต้องให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในทุกมิติ
เช่นเดียวกับรัฐบาลที่ต้องเปลี่ยนแปลงความคิดจากการรวมศูนย์อำนาจ
ไปสู่การกระจายอำนาจที่แท้จริง
ซึ่งเชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะเป็นพลังสำคัญ
ที่จะผลักดันให้ประชาธิปไตยของไทย

ถานการณ์เปลี่ยนผ่านเหล่านี้ไปได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน